ผู้ชายคนที่เห็นเนี่ยนะคะไม่ใช่เจ้าของบ้านต้องบอกเลยว่าเขาไม่ใช่คนมาดีแน่นอน
เป็นโจรค่ะช่วงแรกแรกเนี่ยเขาก็เดินวนอยู่รอบบ้าน
อารมณ์ว่ากำลังสำรวจพื้นที่ว่าเอ๊ะจะเข้าบ้านหลังนี้ไปทางไหน
พอเจ้าของบ้านเขารู้นะคะเขาก็นำหลักฐานนี่แหละไปเป็นหลักฐานให้กับตำรวจในการติดตามตัว
แล้วก็โพสต์ข้อความบอกว่าเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาสักหกโมงเย็น
กลับบ้านมา มาเจอคนร้ายมาเจอโจรอยู่ในบ้าน
ซึ่งโจรเองเนี่ยก็เห็นเจ้าของบ้านแล้วนะว่ามา

เอามีดเนี่ยมายืนดักรอที่ประตูหน้าบ้านเลย
กะว่าเจ้าของบ้านเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวแทงปั๊บเลย แต่ก็ไหวพริบของเจ้าของบ้านก็ดีไม่แพ้กัน อืม
เขาเห็นท่าไม่ดีก็เลยรวบรวมสติเรียกลูกกับภรรยาขึ้นรถมาก่อน
อย่าเพิ่งเข้าบ้านออกไปก่อนถอยรถออกไปก่อน
จังหวะนั้นแหละค่ะเจ้าโจรเหมือนก็รู้ทันนะก็เลยพยายามพังประตูหน้าต่างตรงนี้ค่ะ
อืมแล้วก็ตัดสินใจนะคะเพื่อที่จะหาทางหลบหนี
เจ้าของบ้านก็ไวไม่แพ้กันคุณผู้ชม พอเห็นแบบนั้นก็เลยลงจากรถมาไปล็อกบ้านโอ้โห
เออ อา ก็มั่นใจว่าโจรอยู่ในบ้านล่ะ แต่พอเข้าไปสำรวจปุ๊บอ้าว
โจรหาย เงยหน้าขึ้นดูอ้าวฝ้าหลังคาเนี่ยเปิดเปิงเลยค่ะ
ก็เลยคาดเดาว่าคนร้ายเนี่ยคงจะหนีออกไปทางนี้แหละ
น่าจะเป็นตอนที่เข้ามาก็เข้าทางนี้ตอนออกก็ออกทางนี้ด้วย
ตอนนี้ก็เลยยังจับไม่ได้นะคะแต่หลักฐานจากกล้องวงจรปิดเห็นหน้าชัดเจนเลยนะ
เสื้อแดงผิวคล้ำหน่อยแล้วก็เห็นมุมหน้าที่ค่อนข้างชัดเจนเลยแหละ
ใครที่เห็นเบาะแสก็แจ้งตำรวจนะเพราะว่าไม่แน่เขาอาจจะไปก่อเหตุที่อื่นอีกก็เป็นได้
อันนี้เอามาเตือนกันจริงนะอยู่ที่จังหวัดชัยนาธนะคะ เรื่องของ